แล้วก็ใส่ชุดสวยมากเลยทีเดียว

ฉันกำลังจะทำให้มันเกิดแบบว่ามีภาพนี่

ก็ยังมีสีแดงอะบะหมี่หมูแดง ก็คือยังชุดเดิม
ไปรับประทานอาหารดินเนอร์มาแล้วเรียบร้อย
แต่ผลปรากฏว่าพอกลับจากงาน
นางก็ออกมาที่ร้านบะหมี่หมูแดงอันนี้

ก็เห็นก็บอกว่าหิวนี่ไงก็เลยต้องลงมาซื้อเห็นไหมล่ะ

พร้อมทั้งมา ปาอีโมจิรูปหัวใจนะแบบรัวๆด้วย บางปา
ไม่มีใครได้พี่หน่องอรุโนชา
นี่ไงพี่หน่อยพี่หน่อยบุษกร

นี่แบบว่าแบบว่าแซวกันว่าอุ้ยนี่ชุ ดเบาๆนะยอมแม่แล้วละคุณ Lovely
ชุดเบาไปค่ะใครไม่รู้อ่าไม่ใช่ ดารา อันนี้ อันนี้อะไรอันนี้ อันนี้ชุดไปดินเนอร์ใช่ชุดวาเลนไทน์ใช่ไหม